คุณผู้ชมไปตามติดชีวิตว่าที่คุณพ่อป้ายแดงนะคะสำหรับ

เมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราไปเกาะถึงขอบสนามกันเลยทีเดียว
สนามที่ว่าคือสนามฟุตบอลนะคุณ
ซึ่งบอกเลยนะว่าฝีเท้าเนี่ยไม่แพ้มืออาชีพ
ฟิตจริงอะไรจริงแต่ที่ฟิตยิ่งกว่านั้น
เห็นจะเป็นการเตรียมตัวเป็นคุณพ่อมือใหม่
พี่หนุ่มเขาบอกว่าเตรียมตัวเป็นอย่างดีทั้งภาคทฤษฎี
และภาคปฏิบัตินะจ๊ะดูได้จากการเริ่มเตรียม
อาหารให้ศรีภรรยาจนแฟนคลับเขาแซวกันยกใหญ่
ในโซเชียลเลยนะคุณซึ่ง
ถ้าดูจากสีหน้าที่อิ่มเอิบตอน
ให้สัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยบอกเลยนะคะว่า

ใช่ให้พี่ติ๊กทานครับผมให้น้องติ๊กทาน
เขินไหมคะหน้าที่คุณพ่อพ่อบ้านอย่างนี้

เราก็ดูแลแล้วก็พยายามอ่านคู่มือ
อ่านหนังสือปรึกษาแพทย์
ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะฮะ

มันก็มีบทเรียนเหมือนกันนะที่เราควรจะต้องปรับตัว
เราควรจะเรียนรู้ว่าควรจะต้องเป็นยังไง เออมันก็ต้องใช้การปรับตัวอยู่เยอะพอ
จะต้องดูแลอย่างไรดูแลภรรยายังไงนี่ว่าอย่างหนึ่งแล้วนะ
ดูแลลูกน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกเนี่ย